วันนี้ฟ้าสดใสนะช่วงเช้าๆแบบนี้
กลางร้านแล้วจะมีคนมาไหมนะ โอ้โหโทรศัพท์สั่น ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อมาได้
ค่ะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะแต่มาตั้งแต่เช้านะอย่ามาตอนบ่ายนะฝนอ่าเดี๋ยวเจอกันค่ะ อุ้ยลูกค้ามาแล้วค่ะแต่จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะใครที่จะไปเที่ยวไหนโดยเฉพาะเที่ยวชายหาดภาคใต้
ฝนมาหนักมาตลอดเลยนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันอยู่แถวภาคตะวันออกค่ะเช้าเช้าก็ยังโอเคอยู่นะคะ

ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะคะ
เห็นไหมคะช่วงนี้ณเวลานี้เลยนะคะ
ภาคใต้ตรวจพบกลุ่มฝนไล่ลงไปตั้งแต่ชุมพรค่ะ

และภาคใต้จะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายเดือน
เพราะเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการนะคะ
เรียกว่าตกหนักตกทั้งวันตกทั้งคืนเลย
ส่วนเรื่องของลมหนาวเมื่อไหร่จะมาคะ

แตะแถวแถวแม่ฮ่องศรเชียงใหม่เชียงรายค่ะ

ไม่มาถึงภาคกลางของประเทศสักทีนะคะ
เนี่ยวันที่สิบถึงสิบสี่นู่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุณหภูมิถึงจะลดลงนะคะและแถมวันนี้อุณหภูมิทั่วไป
ของประเทศสูงขึ้นอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส เห็นไหมคะ สีเขียวเล็กน้อยเนี่ยแตะแตะประเทศไทยนิดเดียวเท่านั้น แต่ย้ำแบบนี้นะคะ
ก่อนที่ลมหนาวเขาจะมาเดี๋ยวเขาจะมีฝนมาก่อนค่ะ
ฝนจะเป็นฝนลักษณะที่ตกค่อนข้างหนักด้วยนะคะ
นี่คือฝนค่ะฝนแต่ว่าเป็นฝนณช่วงเวลานี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบตามวันและเวลาไปเนี่ยนะคะ
ณวันนี้ค่ะฝนเต็มไปหมดเลยภาคใต้
โดยเฉพาะในทะเลแล้วฝนเนี่ยเขาจะพัดขึ้นฝั่งค่ะ
ตะวันออกไปตะวันตกพัดขึ้นมาเรื่อยจนถึงฝั่ง
โอ้โหภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมไม่มีอะไรจะพูดค่ะภาพเหมือนเดิมตลอดเลยนะคะ
มันตกทั้งวันทั้งคืนค่ะแต่ภาคอื่นฝนน้อยมากจริงค่ะ
เอาคุณผู้ชมส่วนเรื่องของคลื่นเห็นไหมคะ
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งจุดห้าเมตรนะคะ
ทั้งบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันค่ะ
ใครที่จะไปเที่ยวนะคะภาคตะวันออกเที่ยวได้
แต่ว่าภาคใต้ย้ำนะคะงดไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ภาคอื่นเนี่ยฝนภาคใต้ฝน
ภาคอื่นขออภัยนะคะที่บางพื้นที่น้ำยังมีอยู่เลยอะ
นี่ค่ะเป็นสภาพน้ำท่วมขังนะคะ
แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายแบบนี้
ภาคเหนือคือเมื่อวานนี้ดิฉันบอกว่าภาคเหนือบางส่วนจะเกิดฝนตกลงมาค่ะ
อำเภอแม่สายเชียงรายนี่คือภาพนะคะ
ฝนตกหนักเลยน้ำป่าดินโครนจากยอดเขาเห็นไหมคะมันเป็นสีแดง
ไหลลงท่วมหมู่บ้านอาขาสันเกล็ดทอง
มาเป็นรอบที่สามแล้วค่ะบ้านไม้ไผ่หลายหลังพังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนบ้านบางหลังเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะหนีอะไรก่อนเลยเห็นไหมไหมบ้านนี้กักตัวแต่น้ำมาค่ะ
จะไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละ
น้ำหลากทั้งหมู่บ้านค่ะเละเทะไปหมดเลยค่ะโดยเฉพาะข้าวของร้านค้านะคะ
เสียหายไม่รู้จะกลับมาขายได้ต่อหรือเปล่านะคะ

นี่ก็ตกหนักไม่แพ้กันค่ะกลัวแพ้หรือยังไงก็ไม่รู้
ท่วมทั้งหมู่บ้านค่ะเป็นน้ำจากลำห้วยแม่จ๋า
ซัดคอสะพานบนถนนสายเมืองแม่ห้องศรไปขุนยวม
ขาดเลยแบบนี้โอ้ยรถรถรถ
รถสิบล้อวิ่งมาพอดีค่ะ

คนขับล่ะเป็นยังไงคนขับปลอดภัยดีนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปแก้ไขแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยสภาพอากาศอย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้านู้นแหละค่ะ
ความหนาวอะค่ะตอนนี้ยังไม่มานะคะ
แต่ลูกค้าของดิฉันมาแล้วนะคะ
สงสัยเขาจะเมื่อยนะคะเอาแต่ว่าดีฉันต้องทำตามมาตรการก่อนนะคะ

คุณลูกค้าทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
ช่างภาพครับ เออช่างภาพอุ้ยหน้าตาดีด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต
ปวดเมื่อยตรงนี้นะฉันขอดูก่อนนะคะโอ้โอ้นิดเดียวค่ะ

ท่าต่อไปเมียดัดหลังค่ะคุณคะ

ไม่ค่ะต้องหนักค่ะคุณ